ย้อนมาเอาใจวัยรุ่นยุค แปดสิบ ใช่ต้องใช้คำนี้นะคะวัยรุ่นยุค แปดสิบ ยังเรียกว่าวัยรุ่นได้

กับเพลงนี้เลยค่ะเที่ยวละมัยค่ะ

เออจะบอกว่าอะไร แปดศูนย์นี่ร้องคล่องเลยนะ หายใจไม่ทัน ตัวจริง

คุณผู้ชมข่าวดีล่าสุดเขากลับมารวมตัวกันแล้ว
ไม่เพราะไปฟังเพลงเขาดีกว่านะคะว่าต้นฉบับเป็นยังไงกับเพลงนี้เพลงของเขาดาวนับล้าน

เพลงนี้ดังมากนะคะ แล้วก็มีศิลปินรุ่นน้องเนี่ยเอามา cover กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
นี่แหละค่ะศิลปินระดับตำนานยุค แปดสิบ ตัวจริงค่ะวงเฉลียงค่ะ

รวมตัวกันค่ะสมาชิกมีหกคนค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ชื่อว่า
งานนี้คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะว่า

ใช่อายุอนามนี่แหละค่ะ
แล้วที่สำคัญแต่ละคนก็ว่างไม่ตรงกันไง
กว่าจะมารวมตัวกันโอ้โหมันก็ใช้เวลานะคะ
แต่ว่าใดก็เพื่อแฟนเพลงยุค แปดสิบ โดยเฉพาะค่ะ

อายุอนามของพี่แต่ละคนเพิ่มมากขึ้น
โทษนะคะพี่สุขภาพเป็นไงบ้างคะ
รวมตัวครั้งนี้โทษนะคะแซวอีกนิดนึง

มันจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันน่ารักกันหน่อยค่ะ

คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายหมายเลขหนึ่ง

มีครั้งสุดท้ายไปเรื่อย

อายุอนามปัญหาไหมกับการที่แบบว่าต้องมาโชว์แต่ละครั้ง อายุไม่มีปัญหาแต่สุขภาพมีปัญหา เอ็นดูนะคะ
แล้วก็งานแถลงข่าวที่ไหนรู้ไหมคะ โรงพยาบาลศิริราชค่ะเอ็นดูคือเอาใจแบบว่าคือเขาเอาส่วนหนึ่งเขา ที่ไหนคะ โอ้โลด
ทำบุญด้วยไง เออนะคะแล้วก็เอาใจแม่ๆยุค แปดสิบนี่แหละ ใช่ น่ารักน่ารักนะคะ สวสว